ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่วัดหงรัตนารามนะฮะ
ย่านบางกอกใหญ่กรุงเทพหรือว่าฝั่งทนนะฮะเพราะว่า
วัดแห่งนี้เนี่ยณขณะนี้มีอดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพที่ท่านเพิ่งเกษียณเนี่ย
มาบวชอยู่ที่นี่ถึงสองท่าน เออเอ๊ะทำไมต้องเป็นวัดนี้นะ ค่ะ
ทหารตำรวจเนี่ยเขาเคารพสัทธา
ท่านอดีตผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัช

ซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะตอนตีห้านะครับก็ได้เข้าอุโบสถนะครับ
แล้วก็มีท่านเจ้าวาดวัดหงรัตนารามเป็นพระอุปชาทำพิธีอุปสมบทให้ตั้งแต่ตีห้า
ที่เห็นเดินอยู่ข้างเนี่ยฮะนี่คือท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับท่านก็มาบวชก่อนหน้านี้เมื่อสามสิบกันยายนนะครับ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาก็มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านปัจจุบันก็มาร่วมในพิธีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
พลเอกอภิรัตน์นะครับหลังจากเข้าพิธีอุปสมบทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านได้รับฉายาทางพระนะครับ ก็คืออภิรัตโนนะฮะ
แปลว่าผู้มีพระรัตนไตรเป็นที่ตั้งนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทางพลเอกจากทิพย์ชัยจินดาอดีตผบตรที่ท่านอุปสมบทก่อนหน้านี้นะครับ
ท่านก็มีฉายาว่าพระจินตชโยนะฮะ
หลังจาก เสร็จสิ้นพิธีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
พระอภิรัตโนพร้อมพระจินตชโยท่านก็เดินออกจากพระอุโบสถนะครับ
แล้วก็ทำวัดเช้านะฮะมีคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับ
ที่เดินทางมากราบด้วยในวันนี้ตลอดทั้งวันท่านก็ทำกิจของสงฆ์ตามปกตินะครับ
มีเรียนรู้ศึกษาพระธรรมทำวัดเย็นเมื่อช่วงประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
โดย พระอภิรัตโนซึ่ง ท่านใช้โอกาสหลังเกษียณอายุราชการเมื่อสามสิบกันยายนที่ผ่านมาเข้าอุปสมบทเนี่ย
ท่านบอกว่าท่านก็ตั้งใจถวายเป็นพระกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ท่านยังไม่มีกำหนดลาสิกขานะครับ ขณะที่นี่ฮะท่านอดีตผบทบนะฮะท่านยังไม่มีกำหนดลาสิกขานะครับ ขณะที่พระจินตชโยท่านอดีตผบตรเนี่ยท่านมีกำหนดลาสิกขา ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
อดีตผู้บัญชาการทหารบกและอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เลือกเป็นสถานที่อุปสมบทนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิด ราชวิหารนะครับ
พระมหาศักวีพงศ์มหาวีโร ซึ่งท่านเป็นพระครู
เป็นพระสอนปริยติธรรมประจำวัดท่านบอกว่าวัดนี้นับได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่
คู่ฝั่งธนบุรีนี่ฮะท่านเล่าให้เราฟังนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
เดิมเนี่ยเรียกวัดขรัวหงค่ะขัวแปลว่าคนเท่าคนแก่เนี่ยนะฮะ
ตั้งตามชื่อเศรษฐีชาวจีนผู้สร้างวัดคือในหงหรือว่าเจ้าสัวหง
ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช ส่วนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธศาสนิกชน
จะมาสักการะกราบไหว้เนี่ยที่วัดนี้นะฮะก็คือนี่ครับ พระอุโบสถวิหารหลวง
มีสารพระเจ้าตากมีสระน้ำมนต์ด้วยน้ำมนต์ที่นี่ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็มีหินศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยตรงนี้นะฮะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
ประชาชนก็จะมาสักการะนี่คือสารพระเจ้าตากศิลป์นะครับ

น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสระน้ำมนต์ เป็นสระดินในสมัยโบราณ
ซึ่งอยู่คู่วัดหงรัตนารามมานานแล้ว ซึ่งมีหลวงพ่อวัดหงรัตนารามไปธุดงค์ที่อยุธยา
แล้วมีพระธุดงค์ให้หินศักดิ์สิทธิ์มาท่านก็เลยใส่ย่ามมาพอมาถึงวัดหง
เพื่อจะเอาฝังไว้ในสระน้ำมนต์หินนั้นขยายใหญ่ขึ้นมา
เมื่อฝังลงไปแล้วญาติโยมในบริเวณวัดหงรัตนาราม
ก็จะได้นำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้ไปอาบ
มีการเล่าขานกันว่าถ้าไปตักน้ำมนต์ทางทิศตะวันออกเมตตามหานิยม
ตักทางทิศตะวันตกอยู่ยงคงกระพัน ตักทางทิศตะวันทิศตะวันตกอยู่ยงคงกระพัน
ทิศใต้โชคลาภค้าขายดีทิศเหนือโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไป
เจ้าวาดพระเทพปริยัติมุนีท่านก็ได้มีการฉลอง
บูรณปฏิสังขรณ์ฉลองสระน้ำวนใหม่เมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็ได้ลงหินอาคมรุ่นที่สามลงไป
โดยมีท่าน ผบทบประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานในขณะนั้น
และอีกที่หนึ่งสารพระเจ้าตากศิลปมหาราช

เข้ามาเนี่ยค่ะก็จะนิยมมาทำบุญ
ญาติโยมที่เข้ามาส่วนมากจะนิยมมาอาบน้ำมนต์
ลำดับแรกเมื่อมาอาบน้ำมนต์แล้วก็จะเดินไหว้พระ

วันนี้ยังเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช ใช้เตรียมกำลังในการต่อสู้กับข้าศึกนะครับ
เป็นลานฝึกดาบมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในการทำพิธีก่อนออกศึกสงครามด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นวัดที่ทางเหล่าทหารแล้วก็ตำรวจให้ความเคารพสัทธาสูงมากนะครับ
มาประกอบพิธีทางศาสนาศักระสารสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ทำพิธีตามความเชื่อที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่อยครั้งนะฮะ ค่ะ
ก็มีทหารมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายท่านนะครับก็มาเป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัดนี้นะครับ
นี่ฮะประวัติความเป็นมานะครับ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ